พาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งการแข่งขัน

ธุรกิจสายการบินต้นทุนต่ำค่ะ

ตลาดนักท่องเที่ยวไทยที่เตรียมจะเดินทางไปเวียดนาม
ติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณจิรภาสุริสุขเชิญค่ะ
กระเช้าลอยฟ้าค่อยเคลื่อนตัวตัดผ่านเมฆหมอก
มุ่งหน้าขึ้นสู่เทือกเขาบานาของเมืองดานังประเทศเวียดนาม
เพื่อชมวิวทิวทัศน์และสัมผัสบรรยากาศสวนสนุก
ที่ออกแบบราวกับอยู่ในเทพนิยายกลางยอดเขา
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวชาวไทย
เยือนกว่า หนึ่งแสนคนต่อปี
สายการบินเวียดเจ็ตแอร์สายการบินต้นทุนต่ำสัญชาติเวียดนาม
เล็งเห็นโอกาสนี้จึงเพิ่มเส้นทางการบิน
กรุงเทพดารัฐและกรุงเทพดานัง
จากเดิมที่ให้บริการ สอง เส้นทาง คือกรุงเทพโฮจิมินห์และกรุงเทพฮานอย
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มาเยือน
รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามที่ไปเยือนประเทศไทย
ให้มีความสะดวกในการเดินทางมากยิ่งขึ้นค่ะ
นอกจากนี้ยังเล็งขยายเส้นทางการบินเพิ่มเป็น สี่สิบสี่ เส้นทาง
จากเดิม สี่สิบ เส้นทางทั้งในภูมิภาคอาเซียนและในเอเชีย
และเพิ่มเครื่องบินลำใหม่ทุกเดือนเดือนละหนึ่งลำ
จากเดิม สามสิบสอง ลำ โดยให้บริการวันละ สองร้อย เที่ยวบินค่ะ We think that we think that the, the the opportunity and the chance we see we can.
The Asian country in the fastest growth rate. Uh, this is a very big chance for the citizen can book the ticket easily and fly easily. So this is the biggest season reason. เวียดเจ็ตยังจัดโปรโมชั่นเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า

สินใจซื้อและยกระดับคุณภาพการให้บริการ
ภายใต้แนวคิดสายการบินยุคใหม่
ที่เน้นความสดใสและมีชีวิตชีวา
จากการให้บริการของพนักงานต้อนรับค่ะ
มีการปรับเบาะโดยสารให้กว้างขึ้นค่ะ
จะหันมารุกตลาดการให้บริการที่มากขึ้นค่ะ

มีผู้โดยสารราว เก้าล้านสองแสน คน
โดยมีรายได้รวมอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ

ตั้งเป้าปีนี้จะมีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นถึง สิบห้า ล้านคน
จากการขยายเส้นทางการบินเพื่อเปิดรับน่านฟ้าเสรีของอาเซียน
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน